เกมไทยลีกนะครับทางบุรีรามยูไนเต็ดนะครับ
สถิติเทียบเท่ากับเมืองทองคือชนะเป็นนัดที่สิบห้าติดต่อกันครับ
เมื่อวานเจอกับทางพีทีประจวบนะครับทีมน้องใหม่
ที่สี่ของซีซั่นครับบุรีรัมย์ แชมป์ห้าสมัยแล้วก็แชมป์เก่า
ดูการที่แล้วนะครับชนะต่อเนื่องมาสิบสี่เกม
ชาร์จจ่อเข้าไป เดี๋ยวโก้ก็สร้างสถิติทำประตูใน
ลีกนะครับติดต่อกันเป็นนัดที่สิบด้วย
แล้วก็บุกต่อเนื่องครับนาทีหกสิบสาม
มาได้จุดโทษจากจังหวะนี้ครับ
ยิงไม่พลาด สองต่อศูนย์

โอ้โหจ่ายฝ่าไปครับง่ายเลยครับ
เห็นรัฐนากรวิ่งแลบขึ้นมานะครับ

ทำให้บุรีรัมย์นั้นเก็บสามแต้มแล้วก็ชนะในเกมลีกสิบห้านัดติดต่อกันเทียบเท่ากับเมืองทองที่เคยทำได้
พร้อมกับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ สิบสอง แต้มเต็ม

โปรแกรมในวันนี้ครับมีแต่สี่คู่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
โปรลิสเทโรเจอกับนครราชศรีมา สิบแปดนาฬิกาอุบลยูเอ็มทีเจอกับแอร์ฟอร์สนะครับ
เก้านาฬิกาเมืองทองเจอกับเชียงรายบิ๊กแมชเลยนะครับประจำสัปดาห์นี้
และสองทุ่มพัทยาเจอกับราชนาวีครับ
ก็นำโดยคุณอดีศักดิเบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
มีการประชุมหารือกันเรื่องของการแข่งขันซีซั่นใหม่
ปีนี้ครับก็เตรียมจะยกระดับการแข่งขันโดยให้ทุกทีมนั้นมีคลับลายเซ็นซิ่งให้ครบ
เพื่อใช้งานอย่างเป็นทางการในฤดูการ สองพันยี่สิบ
จากนี้ครับยังกำหนดมาตรฐานให้แต่ละทีมมีโค้ดฟิตเน็ตแล้วก็เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำให้กับบุคลากรของสโมสรนะครับ
ก็คือ เก้าพัน บาท เพื่อยกระดับเทียบเท่ากับลีกชั้นนำของนานาชาตินะครับ
ส่วนผลการประกบคู่นัดแรกครับมีการจับสลากกันไปด้วยนะครับ
จากปีที่ผ่านมาส่วนเวลาการแข่งขันยังรอการยืนยันนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ยังคงรับหน้าที่ในการถ่ายละสดเหมือนเช่นเดิมนะครับ
ส่วนวันนี้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ